มาดูเรื่องของการปรับพื้นที่

ซึ่งตอนนี้นะคะทางกรุงเทพมหานคร
ก็เร่งที่จะปรับพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้
ฝั่งทิศใต้คือฝั่งที่อยู่ติดกับทางด้านพระบรมมหาราชวัง
ส่วนฝั่งทิศเหนือก็คือฝั่งที่อยู่ติดกับทางสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งทิศใต้ที่จะมีการปรับพื้นที่
ก็คาดว่าจะปรับให้เสร็จสิ้นในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
เพื่อที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสร้างพระเมรุมาตร

ก็จะย้ายไปยังท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือให้แล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ
นางสาวตรีดาวอภัยวงศ์โฆษกกรุงเทพมหานคร

เพื่อที่จะเตรียมสำหรับการสร้างพระเมรุมาตร
โดยจะเร่งให้แล้วเสร็จทันแบบพระเมรุมาตรของกรมศิลปากรนะคะ
คาดว่าไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกายนนี้
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครจะเคลื่อนย้ายเต็นท์
จากฝั่งทิศใต้มาอยู่ฝั่งทิศเหนือแทนค่ะ
เพื่อให้ประชาชนใช้พักระหว่างรอเข้ากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทั้งนี้การมอบพื้นที่สนามหลวงทางฝั่งทิศใต้
ให้กับสำนักพระราชวังเพื่อก่อสร้างพระเมรุมาตร
ก็จะทำให้เหลือพื้นที่อำนวยความสะดวกกับประชาชน หนึ่งในสามนะคะ
ซึ่งก็อาจจะเกิดผลกระทบในเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนที่เข้ามาในพื้นที่เฉลี่ย หนึ่งแสนคนต่อวัน
กรุงเทพมหานครจึงเร่งปรับปรุงพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศเหนือ
เพื่อที่จะเตรียมตั้งเต็นท์ให้ประชาชนได้ใช้พัก
ระหว่างรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
โดยจะปรับสภาพด้วยการเทหินคลุก แล้วก็มีการปูแอสฟอลต์
ซึ่งหลังจากงานพระราชพิธีเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ทางกรุงเทพมหานครก็จะลอกแอสฟอลต์รวมถึงหินคลุกออกค่ะ
พร้อมทั้งจะมีการปูย่าลงในพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศเหนือ

ขณะที่กำลังปรับทางทิศเหนือเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วก็คาดว่าการปรับพื้นที่บริเวณนี้นะคะ
จะแล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้
ส่วนในวันจันทร์ก็จะเริ่มกางเต็นต์จำนวน เจ็ดสิบสอง หลัง

ให้พักระหว่างที่จะรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ได้ประมาณ สองหมื่น คนนะคะ
โดยท่านผู้หญิงบุตรีวีระวัยทยะรองราชเลขา

พร้อมด้วยนายอนันต์ชูโชติอธิบดีกรมศิลปากร
และคณะเจ้าหน้าที่สำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร
ก็ได้ลงพื้นที่ค่ะไปที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ
รวมถึงได้ตรวจดูแบบแปลนสำหรับการสร้างพระเมรุมาตร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณเต็นต์กองอำนวยการกลางท้องสนามหลวง
ก่อนที่จะมีการกลับไปหารือต่อที่กรมศิลปากรค่ะ
คือตอนนี้ทางสนามหลวงฝั่งเหนือนะครับ
ก็ต้องย้ายทั้งเต็นต์กองอำนวยการ
เต็นต์ของจิตอาสาเต็นต์ในการแจกจ่ายของ
แล้วก็เต็นต์ของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
ถ้ามาอยู่ฝั่งเหนือทั้งหมดประมาณเกือบเจ็ดสิบเต็นต์นะครับ
สัปดาห์เนี่ยนะฮะสัปดาห์หน้าที่จะถึงเนี่ยนะครับน่าจะน่าจะย้ายได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะเพราะว่าจากการที่เราได้ทำข่าว

จะเห็นว่าทางกรุงเทพมหานครรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
ก็มีการที่จะพยายามจัดระบบระเบียบต่าง
ทั้งเรื่องของการเข้าไปในพื้นที่
การที่จะแจกอาหารจิตอาสาต่าง
เพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนั่นเองนะคะ
จัดเวลาในการแจกอาหารมา สองสาม วันแล้วนะ

จัดเวลาแบบนี้เพราะว่าจะได้เกี่ยวพันธ
เรื่องของการย้ายเต็นต์และจัดระเบียบมาทิศเหนือด้วย
เมื่อวานนี้ผู้ บัญชาการทหารบกก็ลงพื้นที่ไปตรวจความเรียบร้อยครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ